จ่าจำปาเนี่ยเป็นทหารมีคลิปไปโต้เถียงกับผู้ว่าตรัง

แต่ผู้ว่าปิดเส้นทางก็มีการโต้เถียงกัน

สุดท้ายตัวเองต้องกลับไปใช้เส้นทางหลักเพราะว่าเขาปิดเพื่อให้คัดกรองคนใช่ไหม
แล้วมันก็เกิดเป็นข่าวสุดท้ายกองทัพลงโทษทั้งจำคุกทั้งตัดเงินบำเน็ตบำนาน
แต่ล่าสุดเหมือนกับว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ขอทบทวนคำสั่งก่อน
ขอตั้งกรรมการสอบก่อนเพราะจริงแล้วแม่ของจ่าจำปาก็ป่วยหนักจริง
แต่ว่าด้วยความที่จ่าจำปาเขาเป็นห่วงแม่มากไปหน่อยก็เลยมีการโต้เถียงกันกับผู้ว่านะครับ
คือมันเป็นคลิปนะฮะทหารเขาผ่านด่านตรวจมีการโต้เถียงกับนายลือชัยเจริญทรัพย
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะฮะที่ไปตรวจด่านอยู่พอดีนะอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอรัศดา
เป็นรอยต่อระหว่างตรังกับนครศรีเขาปิดเส้นทางลัดนี้ห้ามคนนอกพื้นที่เข้าออกเด็ดขาด
ให้รถทุกคันใช้เส้นทางหลักคือผ่านจุดคัดกรองโรคโควิด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิบห้าเมษายนทหารคนนี้มาทราบภายหลังคือจ่า
สิบเอกพีรศักดิ์จำปาหรือว่าจ่าจำปาที่คนในโซเชียลเขาเรียกกันนะฮะ
เป็นทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้ากองพลทหารราบที่ห้าค่าย
แต่ว่าต้องเดินทางไปกลับเนื่องจากว่าแม่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อยู่ที่จังหวัดตรังนะฮะหลังจากเกิดเรื่องนี้
พันเอกอภินันแจ่มแจ้งสนาธิการกองพลทหารราบที่ห้า
ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรได้มีคำสั่งจำคุกหรือจำขัง
จ่าสิบเอกพีรศักดิ์สี่สิบห้าวันที่เมืองจำมณฑนทหารบกที่สี่สิบสาม
พร้อมงดบำเน็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครึ่งปีหลัง
หลังจากนั้นให้ส่งตัวไปฝึกใหม่เพื่อทบทวนวินัย
ที่ศูนย์ฝึกทำรงวินัยกองทัพภาคที่สี่
คือลงโทษทางวินัยเยอะมาก

นอกจากนี้ก็มีคำสั่งย้ายอีกนะ
ย้ายพันตรีลิขิตชาดา
ซึ่งเป็นผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้า
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์
ปปฏิบัติหน้าที่ที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
คือโดนทั้งตัวเขาเองแล้วก็โดนทั้งนายเขาด้วย
แต่ว่าหนึ่งในคณะนายเสนาธิการของกองทัพภาคที่สี่บอกว่า
จากการประสานงานกันภายในนะฮะกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงล่าสุด
บอกว่าอาจจะมีการทบทวนคำสั่งนี้ของเสนาธิการกองพลทหารราบที่ห้า
แล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้านภายในกองทัพเพิ่มเติมซะก่อนนะฮะ
ในวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาจ่าทหารได้มีการเขียนจดหมายชี้แจงเรื่องนี้ระบุว่า
ตัวเขามีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางดังกล่าวเพื่อเดินทางไปหาแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
สมองซีกซ้ายลีบเป็นโรคพากินสันแล้วก็เป็นเบาหวานช่วยตัวเองไม่ได้ วันที่ไปเนี่ยแม่ปวดท้องหนักมากต้องรีบพาตัวแม่ไปโรงพยาบาล
ถ้าเขาใช้เส้นทางหลักมันจะนานเขาจะไปไม่ทันมันมีเส้นทางลัดแต่มันมีด่านตรวจพอดีเขาปิดเส้นทางนั้นเป็นคำสั่งของผู้ว่าแล้วผู้ว่าก็อยู่ตรงนั้นพอดี
ตัวเขาเองขอผ่านแต่ว่าผู้ว่าไม่อนุญาต ด้วยความเป็นห่วงแม่มากจึงแสดงกิริยาไม่เหมาะสม ต่อมาก็เลยกลับไปใช้เส้นทางหลักแล้วก็พาแม่ไปพบแพทย์ได้ทันเวลา
จ่าทหารคนนี้ระบุในจดหมายต่อว่าตัวเขาเองยอมรับผิดและรับโทษแต่ยืนยันไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเจตนาจะฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ทำไปเพราะเป็นห่วงแม่มากจริงๆครับเขาชี้แจงไว้อย่างนั้นนะฮะ จากนั้นเมื่อวานครับพลตรีสันติสกุลตนาคนะฮะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้าก็มอบหมายให้นายทหารและชุดทหารจากกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลไปเยี่ยมแม่ของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ พ
ว่าป่วยจริงครับติดเตียงจริงครับนะจึงให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ติดตามอาการนะซึ่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับตัวจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ก็เดินทางไปเยี่ยมแม่ด้วยเจ้าตัวก็โผล่เข้าไปกอดแม่นะฮะทำให้ญาติพี่น้องที่เห็นภาพนั้นก็ร้องไห้ตามๆกันคือแม่ป่วยหนักจริงๆอะแต่ลูกก็ต้องมาโดนจำคุกเพราะว่า จะฝ่าด่านนั้นไปเพื่อไปหาแม่อะไรแบบนี้ มันก็รันทดใจเนาะ ค่ะ